เขาอยู่กันมีแม่มีลูกสองคน
แม่บอกนั่งอยู่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเหมือนลักษณะของตกลงพื้นแล้วเสียงดัง
แม่บอกน่าจะมีดไหมหรืออะไรก็เลยเดินไปดู
จังหวะเดินไปดูปุ๊บเฮ้ย ลูกชายคนโตนอนจมกองเลือดแล้วตายแล้ว
เกิดอะไรขึ้นแล้วน้องอยู่ไหนอะ เล่าต่อเลยค่ะ
บอกว่ามีคนเสียชีวิตค่ะอยู่ในตำบลขามเปี้ยนะคะที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
บ้านเนี่ยเป็นลักษณะบ้านปูนชั้นเดียวนี่อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมด้านหน้า
พอเข้าไปตรวจสอบก็ไปเจอศพของนายศักดาเพชรหมาดนะคะหรือว่านายต๋อง
องเนี่ยอายุสี่สิบปีนอนตายอยู่ในห้อง
มีบาดแผลถูกฟันอยู่ตรงต้นคอในยาวสักห้าสิบ สิบห้าเซนติเมตรลึกห้าเซนติเมตร
แล้วตรงแก้มซ้ายก็ถูกฟันลึกประมาณสามเซน
นอนจมกองเลือดอยู่แบบนั้นเลือดท่วมเลยค่ะ ทีนี้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมลูกชายคนโตของบ้านนี้ถึงถูกฟันจนตาย ปรากฏไปถามมาคุยมา
มีคนที่อยู่ในบ้านนี้อีกคนนึงนอกจากแม่ก็คือน้องชายของในต่องครับ
น้องชายชื่อนายธนพลหรือว่าในเคอายุยี่สิบสามปี
เขาบอกเลยผมเนี่ยแหละฆ่าพี่เอง เคนะคะยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
รับสารภาพผมฟันคอพี่ชายผมเอง ทะเลาะกันเป็นประจำ
เพราะอะไรพี่ผมชอบเมาอารวาสและชอบโดนทุบตีหลายครั้ง
ผมผูกใจเจ็บมาตลอดและผมแค้น อาศัยจังหวะตอนพี่ผมเนี่ยแหละนอนหลับ
ผมเอามีดอิโต้ยาว สิบสี่ นิ้วฟันคอเลย แล้วผมก็เอามีดไปทิ้งไว้ข้างเตาอั้งโล่ค่ะ
ถามแม่ค่ะแม่ชื่อนางน่อมเพชรหมาดแม่เล่าแบบนี้
ตอนเกิดเหตุอยู่หลังบ้านตอนนั้นได้ยินเสียงมีด
อย่างที่บอกมันคงมีอะไรตกสักอย่างรีบวิ่งไปดูก่อน
จะไปเจอลูกชายคนเล็กหรือในเคอยู่ตรงหลังบ้าน
หันไปเห็นเคสภาพเนี่ยเลือดเต็มตัวเลย
หันไปถามเคทะเลาะกับพี่อีกแล้วเหรอ
พูดไม่ทันขาดคำแม่รีบวิ่งเข้าไปดูในห้องปรากฏ

เข้ามาเก้งเล่งดังมีดเก้งเล่งนี่อยู่หม่องไหน มีดดังที่มีดอยู่ในห้องอยู่อยู่ในบ้านเลย แม่นก็เห็นมีดดวงนั้นนะมีดตัวใหญ่นั่นล่ะ ที่มีดอยู่ในบ้านแม่นบ่ มีดตัวใหญ่คือมีดที่บ่มีดำบ่มีบ่มี ตอนมีมีดมีเหล่มเดียวล่ะ ใช่ไหมที่ตรง นั้นน่ะ ที่เห็น มีมี เลือดอยู่แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะที่ ทิมที่ทิม อยู่ข้าง แม่ก็พูดต่อด้วยนะเอาจริงๆพี่น้องคู่นี้ชอบทะเลาะกันลูกสองคนทะเลาะกัน
แจ้งตำรวจไปแล้วนะอะแล้วก็คือเหมือนกับว่าแจ้งตำรวจให้มาจับ
แต่ตำรวจก็บอกว่าเป็นเรื่องของคนในครอบครัวจนมาเกิดเหตุรุนแรงแบบนี้
แล้วก็ไม่คิดจริงว่าลูกจะมาฆ่ากันเอง
เสียใจมากลูกชายคนโตต้องตาย

ทางด้านนะคะกำนันตำบลขามเปี้ยค่ะในละเอียดค่ะ
ก็เล่าแบบนี้ปกติคนตายในต่องเป็นคนชอบกินเหล้า
แล้วชอบเมาอารวาสก็รู้มาบ้างแหละว่าต่องชอบทุบตีเนี่ยกับน้องบ่อยครั้ง
เคยแจ้งตำรวจแล้วแต่ตำรวจก็อ้างแบบนี้
อันนี้ผู้ใหญ่กำนันบอกนะบอกมันเป็นการทะเลาะวิวาดกันธรรมดา
ไม่ได้ถึงขั้นฆ่าตัวตายเคยจับไปก็ปล่อยตัวออกมา

อยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะให้ดูแล
แม้มันจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวแต่มันก็กลายเป็นมีคนตายจนได้ค่ะ แต่ก็เคยแก้ไขกับหน่วยงานทางราชการหลายเทื่อแล้ว ครับ ก็บอกว่า
กลับมาเป็นเรื่องปกติ เคยบอกใน สภาอยู่ว่าให้เขาขากันตายบอกว่าจะจับ อ่าแน่นอนว่าเคไม่ได้หนีไปไหนรอมอบตัวตำรวจก็ต้องมีการควบคุมตัวแล้วก็พาไปดูจุดทิ้งมีดก็ดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ